ไปต่อกันที่ภูมิใจไทยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
วันนี้คุณอนุทินครับก็ควงลูกชายคุณเป๊ก
ซึ่ง แฟนสาวของลูกชายก็ คือน้องเพลงก็ ไปด้วยครับอืม ค่ะ น้องเพลงค่ะ

เขาบอกว่าชูสัญลักษณ์เลขเจ็ดอารมณ์ดีเลยครับ

ปล่อยขบวนรถแห่หาเสียงทั้ง สามสิบสาม เขตทั่วกรุงเทพ
และแน่นอนครับมาพร้อมกับลูกชาย

น้องเพลงชนธิดาอัศวะเหมครับ
เขาก็แหมใกล้ชิดกันนะ

แล้วก็น้องเพลงเป็นผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อของภูมิใจไทยด้วยนะครับ
ก็ขึ้นรถแห่อ้อนคะแนนขอเสียงชาวกรุงครับ
ทวนวันนี้วันสุดท้ายแล้วเหลือเวลาอีกประมาณสักสามชั่วโมงนิดนะฮะ

แล้วก็หลังหกโมงเย็นวันนี้หาเสียงไม่ได้แล้ว
คุณอนุทินบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลเลย
เตรียมตัวทำทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยไม่มีอะไรขาดเหลือ
และไม่กังวลด้วยถ้าหากต้องเผชิญหน้ากับ
คุณชูวิทย์อดีตนักการเมือง

ดีครับเพราะว่ามันจะทำให้มีสีสันนะครับ
ไม่รู้ว่าสีสันที่เห็นนี่จะเป็นสีสันแบบไหน

คุณชูวิทย์ขึ้นรถแห่เหมือนกันต่อต้านนโยบายกัญชา
เสรี โอ้ก็คือนั่นน่ะคุณคือเหมือนกับมีจังหวะแบบ เอ้าเหรอคะไปเส้นทางเดียวกันเลยเหรอคะ เฮ้ยเดี๋ยว

คุณชูวิทย์รถอยู่ตรงนี้จับไมค์พูดตะโกนผ่าน
รู้แล้วมาช่วยหาเสียงนั่นเอง

กาศหน่อย มาขอค้นนี่ถนนหลวง

มันกั้นได้ยังไง เออ เฮ้ย ทุกคนมีสิทธิ์
นะเว้ย พกปืนเหรอเฮ้ยมากั้นได้ไงเล่าเฮ้ย เฮ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจ
จับเลย ตำรวจ พกปืนอยู่ตำ
รวจ เนี่ยดู คุณผู้ชมจะเห็นข้างหน้า ตำรวจมาดูหน่อยมันเส้นใหญ่มันมาปิดถนน มาปิดถนนได้ยังไง นะคะมาปิดถนนนะคะ

เออกราบที่ไหน

ในกรุงเทพมหานครเจอกลุ่มชายชะกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางทางประกบไม่ยอมให้ผ่าน
มีผู้ชายคนหนึ่งเปิดเสื้อขึ้นเหมือนโชว์ปืน
อีกสองคนทำท่าให้เห็นว่ามีอาวุธปืน

อันนี้เป็นข้อมูลที่นักข่าวบอกว่า

ตำรวจจับเลยเนี่ยมีปืนมีปืน
ทำให้กลุ่มชายชะกันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปครับ
แล้วเขาบอกเลยว่าทำแบบนี้นี่คือข่มขู่ชัดเจน

เนี่ยเอาหลักฐานกล้องของนักข่าว
และตอนที่ไลฟ์ไปแจ้งความเรียบร้อยโรงพักพญาไทครับ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุ
และเบื้องต้นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยนั้นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
เดี๋ยวคงต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมกันต่อไป
นี่ครับบรรยากาศสดร้อนช่วงสายที่ผ่านมาเลยครับ